คุณผู้ชมฮะตามปกติแล้วเราอาจจะเห็นชาวบ้านที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผีแม่ม่ายเนี่ย
จะเอาเสื้อสีแดงมาแขวนนะฮะเพื่อเป็นการป้องกันว่าบ้านฉันเนี่ยไม่ได้มีผู้ชายนะอะไรอย่างเงี้ย
แม่ม่ายไม่ต้องมาเอาตัวไปแต่ทีนี้ งานบวชงานหนึ่งแขวนอะไรขึ้นไปสูงขนาดนี้รู้ไหม
จริงค่ะ แดงจริงตัวเริ่มเลยกางเกงในของหญิงสาวถูกนี่ชักธงขึ้นไปแขวนอยู่ข้างบน
ตัวเริ่มเลยไหม คือตอนนี้เขาต้องเปลี่ยนแล้วเหรอจากเสื้อสีแดงมาเปลี่ยนเป็นกางเกงในสีแดง
หรืออะไรก็ได้ที่เป็นสีแดง เออลายลูกไม้ด้วย ลายลูกไม้ด้วยนะฮะ
เรื่องนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ข้อความเอาไว้แล้วก็ภาพนี้แหละครับบอกว่าที่บ้านซับเปิบฝนตกแรงมาก
ที่นี่ได้ทงดีเลยรอดพร้อมกับภาพทงที่ว่าก็คือกางเกงในตัวใหญ่สีแดงลายลูกไม้แบบนี้นะครับ
ที่มาของเรื่องนี้นะฮะก็คือคุณพี่สมพงศ์ลาคลีนะฮะอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
เป็นชาวบ้านหมู่สี่ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายและหลานชายอีกสองคนบวชเมื่อวันที่สามเมษายน
แต่ปรากฏว่าก่อนวันงานคือช่วงเย็นของวันที่สองเมษายน
โอ้โหฟ้าครึ้มฝนตกหนักลมพายุพายุฤดูร้อนเนี่ยพัดกระหน่ำมา
ทำให้บ้านเรือนบริเวณใกล้เคียงถูกลมพายุพัดถล่มจนเสียหายหลายหลัง
ทีนี้ก็เกรงนะว่าพอเช้าวันที่สามเมษายนจะจัดงานแล้วคุณ
จะจัดงานบวชให้กับลูกและหลานแล้วนะฮะจะเกิดลมพายุขึ้นอีก
มีผู้เท่าผู้แก่ที่มาร่วมงานแนะวิธีแก้เคล็ด
ในการไล่ฝนแบบโบราณนะครับ
หนึ่ง ไปปักตะไคร้ไหม อืม
พี่เขาก็บอกว่าโอ้ไม่มีสาวบริสุทธิ์ปักตะไคร้ได้แล้วล่ะ
ค่ะมีวิธีอื่นอีกไหมนะครับ

เจ้าภาพเนี่ยต้องนำกางเกงในสีแดงของผู้หญิงนะครับ
ที่สำคัญต้องเป็นกางเกงในของแม่ม่ายเท่านั้น
แขวนไว้บนยอดเสาไม้ไผ่สูง
แล้วนำไปไว้ที่ทางเข้างาน ทีนี้ครับ ค่ะ
ตัวของเจ้าของบ้านคือคุณพี่สมพงศ์
ก็เลยไปขอกางเกงในจากแม่ม่ายในหมู่บ้านนะครับ

ให้แม่ม่ายในหมู่บ้านไปซื้อกางเกงในสีแดงลายลูกไม้จากร้านค้ามา

ก็ถือว่าเป็นเจ้าของแล้วเพราะแม่ม่ายไปซื้อ

แล้วทีนี้แม่ม่ายก็เอากางเกงในใหม่มาให้ทางเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านก็เอาไปแขวนไว้บนยอดไม้ไผ่ตามความเชื่อ
ปรากฏว่าในวันที่สามเมษายนวันจัดงานนะคุณนะ
โอ้โห วันงานเนี่ยมีลมฟ้าลมฝนแรงมาก
เก้าอี้ก็ถูกแรงพัดจนมันล้มไปหมดเลย
เต็นต์ก็ถูกแรงลมพัด
แต่พอนำกางเกงในสีแดงชักขึ้นสู่ยอดเสา

คือตอนเช้ายังแค่เตรียมไว้อยู่ไงคุณ

พอโอ้โหฟ้าฝนมันมาแล้วเอ้า

ชักขึ้นไปปุ๊บเพียงห้านาทีครับ
ลมและฝนหายไปทันที

มีงานฝนมาฝนมาค่อยเอาขึ้น
เขาบอกแนะนำมาว่าเป็นกางเกงในสีแดงของแม่ม่าย
แต่บังเอิญน้องเขาก็ขายชุดชั้นในอยู่แล้ว
ก็เลยให้เขาเอามาให้มันเป็นกางเกงในใหม่
ยังไม่ได้ใช้หรอกก็เลยเอามาให้แม่ไม้

ก็เขาบอกมาว่าถ้าลมฟ้าลมฝนมา
ถ้าเราจะจัดงานเนี่ยให้เอากางเกงในแฝน
ให้แฝนแล้วฝนสีแดงเกงในสีแดงมาแฝน ครับ
แล้วฝนมันก็จะไม่ค่อยตก
ไม่ตกเลยใช่ไหมฮะ เลย อืม
ก็เลยทำให้แม่ม่ายแฝนนะ

และคุณป้าก็บอกว่าพองานบวชผ่านไปอย่างราบรื่น
ทีนี้ก็ชักกางเกงในลงมา

ตายแล้วงั้นทำเป็นเล่นไปนะคุณ

นี่ได้ผลชะงักกว่าปักตะไคร้นักแล
เขาบอกว่าการจะปักตะไคร้ชุมชนเราก็จะไปหาสาวพรมจันทร์ยากทีเดียวเชียว
ก็เลยต้องไปเอาแม่ม่ายดีกว่าเอากางเกงในแดงแม่ม่ายดีกว่า
แต่ถ้าชุมชนไหนบ้านไหนยังมีสาวพรหมจันทร์ปักตะไคร้ได้อยู่
ก็ลองทำนะฮะเอาทั้งสองวิธีเลย

ค่อยลองกางเกงในแดงแบบนี้นะคะ